หยุดนี้หลายคนคงได้ตื่นมาตอนเช้า
ได้สัมผัสอากาศเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานเหลือเกิน

มีการแผ่เข้ามาสองระลอกด้วยกันนะครับที่จะส่งผล

แต่ว่าช่วงรอยต่อระหว่างการแผลลงมานั้นก็อาจจะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวไปดูการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศกันก่อนนะครับ

สังเกตว่าบริเวณตอนบนแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
กลุ่มเมฆที่เป็นสีเขียวส้มคือกลุ่มเมฆฝนเนี่ยนะครับ
ไม่มีเลยนะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้
อากาศเย็นเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ดังกล่าว
จึงไม่สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนได้นะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับสีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับคืออากาศเย็นครับ
สังเกตว่ามีการแผลลงมานะครับจนถึงในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรา
จุดที่เป็นสีม่วงครับอุณหภูมิจะต่ำกว่าหนึ่งองศานะครับ
ส่วนบริเวณสีฟ้าครับอุณหภูมินั้นจะต่ำกว่าประมาณ ยี่สิบ องศา
นั่นก็หมายความว่าภาคเหนืออีสานอุณหภูมินั้นต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะต่ำแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ
ในช่วงประมาณวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องวันจันทร์ต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ลมจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยนะครับ
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพอลมอ่อนกำลัง
ความชื้นจากทะเลก็มีโอกาสที่จะเข้ามาปกกลุ่มในพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย

แต่ก็จะไม่รุนแรงเหมือนช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

แต่ว่าหลังจากที่อากาศหนาวแผลลงมาเรื่อยเนี่ยนะครับ
ฝนก็จะถูกดันลงไปอยู่แถวมาเลเซียแทนนะครับ
จะทำให้ฝนนั้นก็จะไม่หนักหน่วงเหมือนช่วงที่ต้องเจอกับพายุ

คาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ

การตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงยี่สิบสามครับ

อุณหภูมิต่ำสุด สิบสอง สูงสุด สามสิบสอง ครับ
บนยอดดอยใครไปก็มีโอกาสเจอน้ำค้างแข็งนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสององศา

อุณหภูมิต่ำสุดที่ประมาณ สิบสอง องศานะครับ

ส่วนบนยอดภูต่ำสุดประมาณแปดองศานะครับ

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับ
สุดประมาณ สิบเก้า องศาสูงสุด สามสิบสาม องศา

ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบสาม ครับ

ฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ